สดใสวันนี้ไปสดใสกันที่
ความข่าวความดีกว่าข่าวการบริจาค

ใช่ค่ะเป็นการบริจาควิวแชร์๑๐๐คัน
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จับมือกับจอสร้อยค่ะ
นั่งสำหรับคนพิการนะคะที่เห็นอยู่นี้จัดขึ้น
ภายใต้โครงการบริจาครถวิวแชร์กับจอสร้อย
ซึ่งเป็นความร่วมมือของสถานีวิทยุจสร้อย
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ

วันนี้ค่ะมีการส่งมอบรถวิวแชร์ทั้งหมด หนึ่งร้อย คันให้แก่ผู้พิการ
มีตัวแทนรับมอบเบื้องต้นนะคะ ยี่สิบ คัน ยี่สิบ ครอบครัว
ส่วนที่เหลืออีก แปดสิบ คันค่ะจะถูกแจกจ่ายให้แก่ผู้พิการ
และผู้ที่เดือดร้อนทั่วประเทศค่ะ
ไปเขาคงมีความสุข มากๆก็เลย ตัดสินใจทำแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากท่านรัฐมนตรีอย่างเต็มที่ครับก็ได้ไปได้ทั่วถึงนะครับครับ เป็นโครงการที่ถูกตามหลักชลัดคือทั้ง รัฐ
และก็เอกชนประชาชนมาส่วนร่วมนะครับ ท่านก็ได้รับบริจาค วีลแชร์มานะครับ ก็มามอบให้ส่วนของรัฐนะครับ แล้วก็ จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
ซึ่งเราก็จะให้กลไกของของ ของพมจทั่วประเทศนะครับไปดูแล

ถือว่าเป็นโครงการประชารัฐอย่างแท้จริง
ที่มาจากความร่วมมือของภาครัฐและก็เอกชน

และแน่นอนว่าหลังจากที่ได้รับมอบวิวแชร์ไปแล้ว
ทำให้ชีวิตประจำวันของผู้พิการ
สามารถที่จะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิต
แล้วก็เป็นไปอย่างปกติสุขค่ะ ครับ